เรื่องของกินอร่อยกันต่อดีกว่านะคะ
ใครที่ชอบทานข้าวเกลียบปากหม้อสาคูไส้หมู
แล้วบอกว่าทุกร้านก็รสชาติเหมือนกัน

เพราะร้านที่ดิฉันจะพาไปร้านนี้

บุกไปเลยจังหวัดเจียงใหม่
ไปค่ะไปค่ะชอบ ขึ้นเหนือไป
การันตีความอร่อยเพราะว่าเปิดมานานกว่าสามสิบปีนะคะร้านนี้
มีชื่อร้านว่าลุงจรวัดเกรด
อยู่ตรงข้ามกับวัดเกรดการามถนนเจริญราชนะคะ
สูตรข้าวเกลียบปากหม้อสาคูไส้หมูตำรับลุงจรนี่ก็คือ
การคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงเนื้อหมูหัวหอมใหญ่
ลุงเนี่ยก็จะคัดมาอย่างดีเลยนะคะแล้วที่ทำให้มันแตกต่าง
ข้าวเกลียบปากหม้อทั่วไปก็คือสูตรของลุงจร
จะทำเป็นชิ้นคุณเห็นวิธีการพับไหม
เป็นคือไว้ เป็นสี่เหลี่ยมอะคุณ
ปกติแล้วอย่างเต็มที่นะสองชิ้นต่อต่อหม้อหนึ่งเวลาเขาทำ
ฉันเคยไปขอร้านเขาทำมาข้าวเกลียบปากหม้อเห็นไหม
มันจะไม่ได้ปรับจับเป็นจีบนะแต่เป็นการตัดแล้วก็พับเป็นชิ้น
พอพับเป็นชิ้นแบบนี้มันก็จะแตกต่างจาก

ใช่ก็จะเห็นไส้แน่นแป้งบางด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะนำไปวางไว้บนน้ำมันแล้วก็น้ำมันเจียวกระเทียม
เขาบอกแบบนี้นะเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเกลียบเนี่ยแป้งมันติดกัน
เพราะแป้งมันติดกันมันจะขาดมันจะไม่น่าทานไง
ก็อีกหนึ่งเคล็ดลับลุงจรจะใช้หัวกะทิเคี่ยวแล้วก็ปรุงรสชาติให้มันกลม
จากนั้นนำมาราดบนข้าวเกลียบปากหม้ออีกทีนึง

เป็นข้าวเกลียบปากหม้อราดกะทินั่นเองนะคะ
การทำอย่างนี้ก็จะทำให้ข้าวเกลียบปากหม้อหอมนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้น
แวะไปเที่ยวแถวเมืองเชียงใหม่อย่าลืมนะคะไปชิมกัน
ข้าวเกลียบปากหม้อสาคูไส้หมูตำรับลุงจรวัดเกตบนถนนเจริญราชนะคะ
ราคากล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นร้านเปิดเกือบทุกวันเพราะว่าหยุดวันอาทิตย์นะคะ
เปิดเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะไปกันได้จ้า
ลุงจรวัดเกรดไปกันได้
อน อยากลองทานเลยอะคุณ น่าทานเนอะ เห็นแล้วก็หิว น่าทาน
ข้าวเกลียบปากหม้อเจอวันนี้เจอกัน